คุณผู้ชมคะประมาณตีห้าวันนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่เขาก็ได้รับแจ้งว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งพลัดตกจากคอนโดกลางเมืองพัทยาลงมา แล้วก็เสียชีวิตด้วย
ซึ่งสภาพเนี่ยนะคะเป็นผู้หญิงที่เปลือยกาย แล้วก็พอตรวจสอบไปเนี่ยก็พบว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยอยู่กับชายชาวต่างชาติก่อนที่จะเกิดเหตุพลัดตกลงมาจากคอนโด
แต่ตอนนี้ก็ยังไม่ทราบนะคะว่าชายชาวต่างชาติคนนี้จะมีส่วนเกี่ยวข้องหรือไม่ ก็จะมีการเรียกตัวมาเพื่อสอบปากคำเพิ่มเติมนะคะ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมเป็นเหตุการณ์หลังจากที่ผู้หญิงคนนี้พลัดตกลงมา แล้วเจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างบริบูรณ์ธรรมสถานเมืองพัทยาที่จังหวัดชลบุรีเนี่ยก็พยายามที่จะยื้อชีวิตด้วยการปั๊มหัวใจแบบนี้นะคะ
เพราะว่าเธอเนี่ยพลัดตกคอนโดมิเนียมที่ตำบลหนองปรือที่อำเภอบางละมุง ช่วงสักประมาณเช้าตรู่เลยค่ะตีห้าของวันนี้ แล้วก็จากการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่ก็พบว่าผู้หญิงที่พลัดตกลงมาเนี่ยนะอยู่ในสภาพเปลือย แล้วก็ได้รับบาดเจ็บ คือแขนขาผิดรูปไปหมดเลย มีเลือดไหลเต็มบริเวอืมครับณใบหน้าหมดเลยนะคะ
หลังจากนั้นเนี่ยพอพยายามที่จะยื้อชีวิตแล้วแต่ก็ไม่สำเร็จผู้หญิงคนนี้เสียชีวิต แล้วก็จุดที่เกิดเหตุเนี่ยเขาก็พยายามตรวจหลักฐานว่ามีอะไรบ้างเมื่อสักครู่ ที่คุณผู้ชมเห็นซองนั้นเป็นยาชูกำลังแบบเจลสำหรับผู้ชายแล้วก็ ใช้แล้วด้วยนะคะ อา ครับ

แล้วก็ตกอยู่ใกล้ๆกับศพ ก็เลยเก็บเอาไว้เป็นหลักฐาน จากการสอบถามรปภนะคะก็คือนายเกรียงศักดิ์คำมหาชัยอายุ ยี่สิบสาม ปีเขาเป็นรปภของคอนโดก็เล่าให้ฟังค่ะบอกว่าตอนนั้นเนี่ยตัวรปภกำลังนั่งอยู่ด้านหน้าประตูทางเข้าจู่ๆก็ได้ยินเสียงเหมือนอะไรบางอย่างหนักๆเนี่ยตครับ กกระแทกพื้นแรงมาก ทีนี้รปภก็เลยเดินไปตรวจสอบ เห็นเป็นเงาเหมือนกับร่างของผู้หญิงแล้วก็ไม่ได้ใส่เสื้อผ้า ครับ
นอนอยู่แล้วก็มีเลือดเต็มไปหมดเลยนะคะ พอรปภตั้งสติได้เนี่ยก็รีบแจ้งเจ้าหน้าที่เลยค่ะเอาฟังรปภเล่าเหตุการณ์กันหน่อยนะคะ
รู้ไหมครับ เคยเห็นเขาไหมว่าเขาพักที่ไหนห้อง อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่ามันลูกบ้านมันเยอะมาก ทีนี้ตำรวจก็สันนิษฐานนะคะว่าห้องที่เกิดเหตุเนี่ยอยู่ที่ชั้น
ที่ ห้า ห้อง ห้าศูนย์หนึ่ง พอตรวจสอบที่ห้องไม่เห็นว่ามีใครที่จะออกมาแสดงตัว ส่วน ครับ
ทางเจ้าหน้าที่ของคอนโดเองเนี่ยก็ยังไม่ได้เดินทางมาให้ข้อมูลกับตำรวจนะคะ
ทีนี้ต่อมาตำรวจชุดสืบสวนสพเมืองพัทยา
เขาก็มีการประชุมแล้วก็ติดตามความคืบหน้าของคดีนี้
แล้วก็ทราบว่าผู้หญิงคนที่เสียชีวิตคือใคร
เป็นผู้หญิงอายุ ยี่สิบหก ปีค่ะ
เธอทำงานบาเบียย่านซอยหกถนนพัทยาสายสอง
แล้วทีนี้จากการสอบสวนสืบสวนเบื้องต้นเนี่ยนะคะ
ก็พบว่ามีผู้ชายชาวต่างชาติคนนึงเขาทะเลาะกับแฟน
หลังจากที่ทะเลาะกับแฟนก็ไปเที่ยวบาเบียภายในซอยหก
แล้วก็ซื้อบริการผู้ตายมาหลับนอนที่คอนโดที่เกิดเหตุ
โดยใช้ชื่อของชาวต่างชาติเป็นคนเปิดห้องนะคะ อ่า
ทีนี้เจ้าหน้าที่เขาก็เลยไปตรวจสอบภายในห้อง
ก็เจอพวกถุงยางอนามัยที่ใช้แล้วเจอเสื้อผ้าเจอหลักฐานต่าง
ก่อนที่ผู้หญิงคนนี้จะพลัดตกลงมาจากคอนโดเสียชีวิต
ซึ่งตอนนี้นะคะคุณผู้ชมเจ้าหน้าที่เนี่ย
ยังไม่สามารถสรุปได้ว่าชาวต่างชาติจะมีส่วนเกี่ยวข้องหรือไม่
แล้วก็ยังไม่สรุปด้วยว่าเหตุที่เกิดเป็นฆาตกรรมหรือว่าเป็นอุบัติเหตุ
แต่ยังไงก็ตามต้องมีการตามตัวชาวต่างชาติคนนี้
ก็คือประสานกับทางตำรวจตมแล้วก็ตำรวจท่องเที่ยวเนี่ยนะคะ
เพื่อที่จะติดตามตัวชายชาวต่างชาตินี้มาสอบปากคำเพิ่มเติม
เพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงของการพลัดตกจากคอนโดมาแล้วก็เสียชีวิตครั้งนี้ค่ะ
ก็จะเป็นคนที่ให้คำตอบได้แหละว่าออกไปก่อน
ก่อนที่เขาจะตกลงมาหรือว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นแล้วก็หนีไป
ก็ต้องรอการตามตัวนะครับ